คุณผู้ชมครับวันนี้มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เกิดขึ้นทางการเมืองก็คือ
นายอภิษฎเวชาชีวะได้มีการออกมาแถลงและหลายช่องก็มีการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่รับหรือกากบาทที่ช่องไม่เห็นด้วยของร่างรัฐธรรมนู
แล้วก็คำถามพ่วงด้วยพูดง่ายก็คือว่ากาขวาตลอดเลยนะครับ
เนื่องจากว่าต้องการให้มีการจัดทำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่
โดยต้องการให้โอกาสกับประเทศไทย ภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แถลงจุดยืนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
และไม่รับคำถามพ่วงประชามติ โดยให้เหตุผลว่าไม่ตอบโจทย์ประเทศ
และไม่สามารถทำให้ประเทศก้าวพ้นความขัดแย้งไปได้
ลองไปฟังเหตุผลของนายอภิษฎเวชชาชีวะกันครับ
แต่เมื่อมาถึงวันนี้เนี่ยการตัดสินใจของผมก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ว่า
ผมต้องตัดสินใจจากสิ่งที่ผมเห็นคือตัวร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
และผมไม่อาจที่จะรับร่างนี้ได้เพียงเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะได้สิ่งที่แย่กว่า
ที่สำคัญก็คือว่า ผมกลับมองว่า ถ้ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านเนี่ย ประเทศมีโอกาส
ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์
เป็นผู้นำในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว ตามโรดแมปที่ได้กำหนดไว้ครับ

ใครที่กังวลว่านอกจากจะเกิดความวุ่นวายแล้ว
จะมีปัญหาความยืดเยื้อว่าไม่รู้อนาคตประเทศไปในทางไหน
ไม่ครับ ถึงไม่ผ่าน
คสชพลเอกประยุทธ์ยังต้องรับผิดชอบปัญหาของบ้านเมือง
และยังจะต้องเดินตามรถแมพและรัฐธรรมนูญชั่วคราวอยู่
นั่นคือเสียงสัมภาษณ์ของนายอภิษฎเวชาชีวะนะครับคุณผู้ชม
คราวนี้ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในมุมมองของรองนายกพลเอกประวิตรเนี่ย
เชื่อว่าคงไม่มีเหตุผลอะไรหรือไม่เป็นผลอะไร
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลใครจะว่าอย่างไรก็ว่ากันไป
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นจะยืนหรือจะนั่ง
พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลจะพูดอะไรก็พูดไป
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรครับ
ประชามติไม่ต้องสนใจละของใครชอบก็ลงพี่ชอบพี่ก็ลง
พี่ไม่ชอบพี่ก็ไม่ลงเท่านั้นเอง
ก็ไปยืนที่ไหนก็ไปผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยว
ไม่มีไม่มีผลไม่มีผล
ก็ผมบอกว่าเป็นเรื่องของบุคคล นะครับมันเป็นเรื่องของบุคคลใครว่าไปอะไรไปก็ว่าไป
มองว่าเมื่อนายอภิษฎไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
ต้องไปถามประชาชนว่าจะส่งผลกระทบต่อประชามติหรือไม่
ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านรัฐบาลและคสช.ก็ร่างใหม่
โดยเอาเนื้อหาดีๆของรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับนั้นมารวมกันก็แค่นั้นครับ